เหมือนกับว่าความร่วมมือยังไม่เป็นที่น่าพอใจ
เพราะว่าตัวเลขของผู้ป่วยยังคงเพิ่มสูงขึ้น
ล่าสุดแถลงเมื่อเช้าเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยสามสิบหกราย
และเสียชีวิตเพิ่มมาอีกสองรวมเป็นเก้า
แต่สิ่งที่มันน่าเป็นห่วงคือกลับไปพบว่ามีข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งทำงานในศูนย์โควิดในธรรมเนียบติดโควิดสิบเก้า
คนที่ทำงานในศูนย์นักคงนักข่าวจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะฮะมาดู
กันก่อนแล้วกันในแพทย์อนุพงศ์สุจริยากุล
ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรค
บอกว่าตอนนี้พบผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
รายเพิ่มเติมขึ้นมาในวันนี้ครับแบ่งเป็นกลุ่มที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยกลุ่มเดิม
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดเจ็ดสิบเอ็ดรายนะฮะแล้วก็สนามมวยยังคงมีเพิ่มมาอีกสองราย
สถานบันเทิงอีกสิบรายและกลุ่มที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่มีการรายงานมาแล้ว
ว่าติดโรคเนี่ยก็เพิ่มมาอีกห้าสิบเก้าราย รวมทั้งมีกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ห้าสิบเก้ารายเหมือนกันนะฮะ
เป็นคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด รายทำงานใกล้ชิดกับต่างชาติ สิบห้า ราย
บุคลากรทางการแพทย์เพิ่มมาอีกสองรายผู้ที่ไปอยู่ในสถานที่ที่แออัดสามราย
นะแล้วก็คนที่ไปเกี่ยวข้องกับการขนส่งสาธารณะสี่รายกลุ่มอื่น
ตามเรื่องของการเฝ้าระวังเช่นปอดอักเสบไม่ทราบสาเหตุมีมาสิบสี่ราย
ขณะที่ผู้ที่ได้รับการยืนยันจากห้องแล็บว่าติดเชื้อ
แต่ว่าอยู่ระหว่างการสอบส่วนเลิกเพิ่มเติมก็อีกหกรายด้วยกัน
ขณะเดียวกันในวันนี้มีผู้ป่วยที่รักษาหายจนกลับบ้านไปแล้ว สิบหก ราย
แต่ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมาสองศพ
เป็นชายอายุห้าสิบสี่ปีมีประวัติเดินทางไปมาเลเซีย
แล้วก็กลับมารักษาตัวที่ยะลา
อีกหนึ่งรายเป็นหญิงอายุห้าสิบหกปี
รักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนก่อนจะเสียชีวิตด้วยอาการปอดติดเชื้ออักเสบรุนแรง

ซึ่งผู้ป่วยสะสมตอนนี้นะคะก็รวมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย
รักษาหายกลับบ้านแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
อยู่ระหว่างการรักษา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ราย แล้วก็เสียชีวิตสะสม เก้า ศพค่ะ
หรือว่าสบคที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีออกมาบอกว่า
ตั้งแต่ประกาศพระราชกำหนดฉุกเฉินเป็นต้นมา
เขาบอกว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจค่ะ
เพราะว่าบางกรณีก็ยังคงมีพฤติกรรมที่เราอ่านข่าวกันให้ฟังทุกวัน
พฤติกรรมที่เขาห้ามพฤติกรรมที่รู้ว่าสุ่มเสี่ยง
แต่ก็ยังคงมีคนทำแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายต่อสังคมส่วนรวมด้วยนะคะ
นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ให้กับโรงพยาบาลว่าแหล่งการจัดซื้อของไทยเนี่ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ซึ่งตอนนี้อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นรายงานสถานการณ์รวม
สหรัฐตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ย พุ่งมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย

แซงอย่างงงอะทุกคนก็งงเหมือนกันอะ
กลายเป็นว่าตอนนี้อเมริกาเองก็วิกฤตเหมือนกัน
หน้ากากที่ไทยสั่งซื้อเป็นประจำก็เลยไม่สามารถส่งมาได้ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขก็พยายามหาแหล่งผลิตในประเทศ
ก็คือบริษัทสยามโคเคนจำกัดนะคะ
เขายอมขายให้กระทรวงหนึ่งแสนชิ้นต่อเดือน
กระทรวงก็มีการทยอยกระจายไปให้โรงพยาบาลทั่วประเทศ
ตามจำนวนผู้ป่วยแล้วก็กลุ่มเสี่ยงที่รับดูแลอยู่ผ่านทางปรายศนีย์ไทยค่ะ
ส่วนยาที่ใช้รักษาฟาวิพิราเวียเนี่ยนะคะตอนนี้กระจายไปยังโรงพยาบาลทั่วประเทศ
รวมแล้ว สองหมื่นหนึ่งพัน เมตรแล้วค่ะ
แล้ววันนี้จะมีการนำยาเข้าเพิ่มอีกสี่หมื่นเมตร
ก็อยากให้ประชาชนมั่นใจนะคะว่ายาต้านไวรัสเนี่ยจะไม่ขาดแคลน
ครับก็เป็นข่าวดีที่ยาตัวนี้เข้ามาแล้วแล้ว
แต่สิ่งที่มันสำคัญคือพฤติกรรมของคนในประเทศเรา
ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ให้ความร่วมมือยังไม่หยุดพฤติกรรมเสี่ยง
ตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยแบบนี้นะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องที่น่าตกใจมีการเปิดเผยจาก
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะโฆษกสบคก็บอกว่า
ล่าสุดไปพบข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข
เป็นชายอายุสี่สิบหกปีติดโควิดสิบเก้า
แน่นอนนะฮะเจ้าหน้าที่คนนี้มีประวัติเดินทางไปประชุม
หลายที่วิ่งเข้าวิ่งออกในธรรมเนียบรัฐบาลเป็นประจำ
เพราะว่าทำงานไงอืมนะฮะก็เข้าไปที่ตึกสันติมัยตีอ่า
ตึกสันติมัยตรีเขาเริ่มมีอาการป่วยยี่สิบหกมีนาคมคุณผู้ชม
แล้วทราบผลเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าติดโควิดสิบเก้า
ตอนนี้นะต้องกักตัวบุคคลใกล้ชิดในธรรมเนียบหลายคน
รวมทั้งในกระทรวงสาธารณสุขต้องถูกกักตัวเป็นจำนวนสามสิบคน
เพราะว่าทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยคนนี้
และที่สำคัญฮะเมื่อวานนี้ครับ
ท่านนายกได้เดินทางไปเยี่ยมศูนย์นี้ในธรรมเนียบ
ต้องการจะไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการทำงาน
และก็อยู่ระหว่างการสืบสวนว่าเจ้าหน้าที่คนนี้
หยุดปฏิบัติงานไปตั้งแต่วันไหน
เมื่อวานที่ท่านนายกเข้าไปเนี่ยคนที่ติดเชื้อคนนี้อยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าต้องขยายการกักตัวเพิ่มเติมมาในกลุ่มบุคคลสำคัญ

อันนี้ก็เป็นรายงานเพิ่มเติมเข้ามาล่าสุด

เพราะว่าโรงพยาบาลยังไม่ได้

ดูอีกหนึ่งกรณีเมื่อวานนี้มีการเล่าข่าวไปแล้ว
สำหรับกรณีผู้ป่วยหญิงวัย สี่สิบหก ปี
ที่เธอติดโควิด สิบเก้า จากสนามมวยลุมพินี อืม

แต่เธอยังผลเป็นบวกคือติดโควิดอยู่

ก็คือเอาจริงนะตัวผู้ป่วยเองตอนนี้
สังคมหลายสังคมที่บางทีไม่เข้าใจ
ก็กลายเป็นว่าต่อต้านหรือว่ารังเกียจผู้ป่วย
ในขณะเดียวกันคนก็กล่าวหาไปที่โรงพยาบาลเหมือนกันว่า
คุณปล่อยให้ผู้ป่วยกลับมากักตัวเองที่บ้านได้ยังไง

ซึ่งตอนนี้เธอบอกว่าหลังจากที่ข่าวออกไป
โรงพยาบาลคู่กรณีติดต่อมาหาแล้วค่ะ
โดยเสนอสถานที่กักตัวให้แต่เธอได้ปฏิเสธ
รับข้อเสนอของโรงพยาบาลคู่กรณีไปแล้ว

แล้วก็เพื่อนจากกลุ่มสนามมวยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเธอแล้วค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จากสนามมวยวัย สี่สิบหก ปี ชื่อว่านางมายุลีนมนตรีนะคะ
เธอบอกว่า พอข่าวถูกเผยแพร่ไปเมื่อวานนี้ว่าเธอถูกให้กลับมากักตัวเองที่บ้าน
ทั้งที่ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าเนี่ยก็มีคนติดต่อมาช่วยเหลือเยอะมากนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือโรงพยาบาลคู่กรณีที่โทรมาปรับความเข้าใจ
แล้วก็เสนอสถานที่กักตัวให้แต่เธอบอกว่าเธอปฏิเสธไปแล้วค่ะ
ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการจัดหาที่กักตัวใหม่ให้
การตรวจหาเชื้อแล้วก็การรักษาโรคด้วย

บอกว่าสมาชิกครอบครัวของเธอตอนนี้เนี่ยมีเพียงแค่ลูกสาวนะคะที่ติดเชื้อ
ส่วนผลเลือดสามียังเป็นลบอยู่ค่ะไม่พบโควิด สิบเก้า
ก็อยากจะแก้ไขความคลาดเคลื่อนที่เกิดจากความเข้าใจผิดของตัวเองด้วย

เธออ่านหนังสือไม่ได้เขียนหนังสือไม่เป็นแล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียไม่เก่ง
ขาดความรู้รวมถึงตื่นตระหนก
กังวลว่าตัวเองเนี่ยจะยังมีเชื้อมีอาการหวั่นกลัวว่าจะแพร่ต่อให้กับคนในพื้นที่นะคะ
เรื่องนี้นายแพทย์สริทเดชเจริญชัยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางบัวทองสองโทรมาพูดคุยทำความเข้าใจกับผู้ป่วยแล้ว
ว่าถ้ากังวลเรื่องการรักษาหรืออาการเนี่ยจะกลับมานอนที่โรงพยาบาลก็ได้
แต่ผู้ป่วยตัดสินใจอยู่บ้านไม่กลับมาที่โรงพยาบาล
แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าตอนพูดคุยก็ไม่ได้มีการพูดคุยเชิงโต้เถียง
หรือว่าผู้จาไม่ดีกันนะคะ
ซึ่งสามีของผู้ป่วยไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อนะคะ
ย้ำอีกครั้งแล้วก็ยังทำหน้าที่ดูแลภรรยาอยู่
ส่วนลูกสาวที่มีอาการติดเชื้อตอนนี้รักษาอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูรค่ะ